หนุ่มรุ่นคุณพ่อค่ะคุณพ่อที่หัวใจรักกีฬาฟุตบอล
นี่จัดไปเลยดีกว่านะคะใครเป็นแบบว่าแฟนคลับไม่ว่าจะเป็น
พาไปดูเลยค่ะคนแรกนี่นะคะ
ความเผลอของคุณพ่อนั้นนี่เห็นไหมคะในมือ
เตรียมชุดแล้วเสื้อบอลครบเซตเลยให้ลูกชาย
ที่เป็นสัญลักษณ์ตาไก่เนี่ยคุณผู้ชมแมทล่าสุดนะคะคุณพ่อตูนเนี่ย
เขาเอาชุดที่เตรียมไว้ให้ลูกเนี่ยมาอวดระหว่างเชียร์ทีมในดวงใจเนี่ย
กำลังแข่งกับเชลซีอยู่เลยคุณผู้ชมนะคะเก็บโมเมนต์นี้เอามาให้แฟนได้ดู
เมียนั่งดูนะเป็นคนถ่ายให้เมีย เชียร์เชียร์ลิเวอร์พูล จะเป็นยังไงเอาไปชมคลิปกันหน่อยค่ะน่ารักเชียว เอาเหรอ เอา

บ้านนี้คือลิเวอร์พูลชอบมากนะคะ

จับลูกใส่เสื้อลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณผู้ชม
โปรดในดวงใจหงแดงมาแล้วคุณผู้ชม
เป็นไปตามคาดค่ะลูกชายทั้งสองคน

ลูกพ่อต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูล
เออนะคะพ่อรักทีมไหนนะคะก็ต้องให้ลูกใส่เสื้อทีมนั้นแหละค่ะ
จัดเต็มมากนี่คุยกันแบบทั้งวันทั้งคืน
เวอร์พูลมันดียังไงลูกมันมีมาเน่มันมีซาร่า
ข่าวนี้ฉันอยากเล่าทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะถือว่าสุดยอดจริงนะคะ
ปิดท้ายค่ะคนนี้เลยคุณพ่อลูกแฝดคนนี้พ่อหล่อมาก

สายฟ้าพายุและคุณพ่อน็อตวิสรุธคุณผู้ชม

คือจริงๆมันจะร้องกว่านี้แต่ดิฉันน่ะมันร้องไม่ได้ไงดิฉันแฟนหงอะนะคะ เดี๋ยวร้องแล้วฝืนใจ อะแต่ว่าก็เชียร์ได้ก็เชียร์ละค่ะ
กีฬารักความสามัคคีต้องบอกว่าพ่อรักทีมไหนลูกก็ต้องรักทีมนั้นค่ะ
นะคะเทใจให้ทีมอื่นไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
พ่อก็เลยสร้างความคุ้นเคยกับลูกตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ย
ตั้งแต่เห็นไหมตั้งแต่ละอ่อนเลย
จัดชุดให้นะคะเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะหมดเลยนะคะ
สองแฝดใส่เสื้อผีทีไรนะคะเห็นบอกว่า
เรียกไลค์จากสาวกแมนยูเข้าไปกดไลค์กันเพียบเลยล่ะค่ะ
ยิ่งตอนนี้นะคะเขามีโรนโดมานะคะคุณผู้ชม
เบอร์เจ็ดมันฮิตมากจริงนะคะ
ถือว่าดูกีฬาแล้วก็แบบฮึกเหิม
เพิ่มความสามัคคีในครอบครัวแล้วกันนะคะ